กลับมาติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อนะครับ
เรื่องราวบนท้องถนนระหว่างตำรวจกับแท็กซี่

แท็กซี่เถียงกับตำรวจกลางถนน

สุดท้ายคนขับแท็กซี่ถูกตำรวจรวบไปกองกับพื้น
แต่เรื่องนี้โลกโซเชียลก็มีความคิดเห็นแตกต่างกันมากมาย
บางคนบอกตำรวจโอ้เด็ดขาดดีใช้ยาแรงดี
แต่บางคนบอกทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
คุณผู้ชมไปดูคลิปการโต้เถียงกัน
และการจับกลุ่มแท็กซี่บรายนี้กันหน่อยครับ
รองเท้าแตะขับรถไม่ได้ เสื้อไม่มีป้ายชื่อครับ ประชาชนเห็นกันหมด พูดมาอีก พูดมาอีก พูดมาอีก อย่าขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ ผิดครับ แต่งกายไม่ถูกต้องตามกฎ คุณเป็นโจรอะไรอย่างเงี้ย โอ้รับได้ไง ผมผิดกฎหมายเหรอ ผิดยังไงครับ

แล้วก็ภาพที่เห็นเป็นภาพจากหมวกกันน็อกของตำรวจ
มันก็จะเห็นได้รอบด้านคือตามตาม ที่ตำรวจหันไปหันมาเนี่ยนะ
เขาก็แชร์เรื่องราวบนท้องถนนนะ
ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุหรือพฤติกรรมสุดแย่ต่างนานานะครับ

บอกว่าสาเหตุที่ตำรวจจราจรสองนายนี้กำลังออกใบสั่งนั้น
แล้วก็แจ้งข้อหาต่างแจ้งกฎระเบียบต่างให้กับโชเฟอร์แท็กซี่
เพราะว่าโชเฟอร์แท็กซี่แต่งกายผิดระเบียบของกรมการขนส่งทางบก
กำหนดไว้ว่าผู้ขับขี่รถสาธารณะต้องแต่งกายให้เรียบร้อย
และที่เสื้อต้องมีป้ายชื่อระบุไว้อย่างชัดเจน
และอีกอย่างหนึ่งตำรวจเมื่อกี้ได้ยินเสียงแล้วบอกใส่รองเท้าแตะเนี่ย

อีกทั้งรถแท็กซี่คันนี้ได้จอดกีดขวางการจราจร

แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ทั้งสองนายได้พยายามขอดูใบอนุญาต

หนุ่มคนขับรถแท็กซี่คันนี้นะครับ

ว่าเป็นโจรมาหากินกับประชาชนบ้าง

แล้วก็เกิดการเถียงกันที่รุนแรงนะครับ
ตำรวจจะใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด
ก็คือการที่จะต้องล็อกล้อก่อนคุณ
จะต้องล็อกล้อรถแท็กซี่คันนี้
คนขับแท็กซี่ไปหยิบอุปกรณ์ล็อกล้อออกเลย

ตำรวจก็ต้องหันมาเปลี่ยนจากการล็อกล้อเป็น

เพื่อจับใส่กุญแจมือให้สงบสติอารมณ์
แล้วก็นำตัวไปเปรียบเทียบปรับที่สถานีตำรวจนะครับ

ตั้งคำถามว่าเหตุการณ์นี้ใครผิดใครถูก

แล้วก็เรายังไม่ค่อยรู้รายละเอียดมากนักนะครับ
ตำรวจจราจรทำเกินกว่าหน้าที่หรือเปล่า

หรือว่าใช้ยาแรงเกินไปเด็ดขาด
บางคนก็ชมบอกก็เด็ดขาดดีนะครับ

อยู่ระหว่างการตรวจสอบรายละเอียดของเหตุการณ์นี้อีกครั้ง
ว่าตำรวจสอนออะไรเกิดในพื้นที่ไหนอย่างไร
แล้วก็จะได้ชี้แจงให้ประชาชนได้รับทราบกันต่อไปนะครับ
เพราะบางคนถ้าดูในเพจดูในคลิปก็จะเห็นแค่นี้
แต่หลังจากเรื่องราวนั้นเป็นยังไงเดี๋ยวเราต้องถามให้

แต่ว่าจังหวะช่วงนี้คือก็มีอารมณ์กัน
เหมือนกับจะทั้งสองฝ่าย ใช่ครับ
เดี๋ยวรอติดตามเพิ่มเติมนะคะ